อีกหนึ่งคลิปที่เป็นประเด็นในโลกโซเชียล
เป็นกรณีระหว่างทหารกับตำรวจ
ทหารยศร้อยโทหรือเราเรียกกันว่าผู้หมวด

คลิปนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะคะเรื่องนี้

เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนแล้วก็จะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังค่ะ ใครเป็นหัวหน้า หัวหน้ามา นี่สิบตำรวจตรีทั้งหมด

เดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยอาจจะมีอีกเพิ่มเติมเนี่ยนะคะเล่าให้คุณผู้ชมฟังคร่าวๆแบบนี้คือ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สะแก้วคือต่อชะดอชุดนี้เนี่ยนะคะเขาลงพื้นที่
เพื่อที่จะไปดูแลความเรียบร้อยเพราะว่าเตรียมที่จะต้อนรับผู้บังคับบัญชา
จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปดูแลเนี่ยนะคะแต่ปรากฏว่าพอลงพื้นที่แล้ว
ไปเจอกับทหารนั่งดื่มสุราอยู่เลยค่ะ ก็รายละเอียดของเรื่องเนี่ยนะคะเดี๋ยวมีให้ติดตามค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจตระเวนชายแดนคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
ถูกจับคอเสื้อแล้วก็พูดจาเหมือนลักษณะดูหมินเหยียดหยาม
โดยบอกให้ไปเรียกผู้บังคับบัญชามาพบตัวเองเหมือนคลิปเมื่อสักครู่ที่ปรากฏเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายสี่โมงของวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา
ขณะที่สิบตำรวจตรีเจตนรินทร์โหมแพนสังกัดตชดหนึ่งสองสี่ตาพระยาพร้อมเพื่อนๆตำรวจตชดหนึ่งสองสี่อีกสักประมาณ สามถึงสี่ นาย
เดินทางโดยรถสายตรวจค่ะเพื่อเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่เขาถูกน้ำท่วม
คือผู้บังคับบัญชาเนี่ยเตรียมที่จะลงพื้นที่เพื่อจะมาดูแลชาวบ้านที่เขาถูกน้ำท่วมเนี่ยนะคะ
ต่อชะดอชุดนี้ก็เลยลงพื้นที่นำมาล่วงหน้า
ล่วงหน้าก่อนแล้วก็ไปเตรียมของที่เขาจะแจกชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน
ไปที่บ้านคลองแพงซอยสองตำบลทัพเสด็จอำเภอตาพระยา
ก็ไปพบกับนี่เลยทหารท่านนี้เลย
ท่านจะบอกว่าท่านเป็นศัลยบัตรนะคะ
ร้อยโทอรุณแก้วเหลี่ยม
ที่ทราบชื่อในภายหลังก็คือสังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี

ก็คือคนคนที่เป็นทหารคือคนที่สวมเสื้อยืดสีน้ำเงินนะ คนที่เป็นตชดนี่คืออยู่ในเครื่องแบบนะ ถูกต้อง
ขณะที่สิบตำรวจตรีเจตนารินขับรถเข้าไปที่บ้านหลังดังกล่าว
ปรากฏว่าก็ไปเจอทหารกลุ่มนี้มีการนั่งดื่มสุรากัน
หลังจอดรถร้อยโทอรุณก็เดินเข้าไปหาต่อชดกลุ่มนี้
แล้วก็ใช้มือจับคอเสื้อพูดจาคือลักษณะถากถางดูหมินดูแคลน
แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเหมือนลักษณะเมาสุราด้วยนะ
ซึ่งสิบตำรวจตรีเจตรินก็พยายามที่จะพูดชี้แจงนะ
บอกว่าโอ๊ยผมไม่ได้มาหาเรื่องแต่มาดูลาดเหลามาลาดตระเวน
เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วม
แต่คนก่อเหตุก็คือผู้หมวดคนนี้เนี่ยทหารคนนี้เนี่ย
ก็ยังใช้มือจับคอเสื้อ
สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยปล่อยคอเสื้อไป
ทบทวนดูคลิปนี้สองวันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็สรุปสุดท้ายบอกเห็นว่าไม่ถูกต้อง
ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นตำรวจยศเล็กก็ตาม

และเพื่อไม่ให้นายทหารผู้นี้ไปใช้อำนาจแบบนี้กับคนอื่น
ขนาดเป็นตำรวจยังทำกันถึงขนาดนี้
และถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาล่ะจะยังจะถึงขนาดไหน
จึงได้เข้าแจ้งความกับสถานีตำรวจภูทรทัพไทย
อำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้วนะคะ
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่า
มีชาวบ้านในพื้นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกัน
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่านายทหารรายนี้
ก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วหลายครั้งชาวบ้านบอกนะคะ
โดยชาวบ้านเนี่ยหลังจากให้ข้อมูลไปแล้วเนี่ยเขาบอกต้องการให้ย้ายนายทหารคนนี้

คือเมื่อสักครู่เราให้ดูคลิปช่วงต้นไปแล้ว

ให้ได้ยินเสียงบรรยากาศสักอีกสักช่วงไหมคะ?

มีพูดจารักษณะว่าผมมีประสบการณ์อะไรอย่างนี้นะคะ

หมวดคะอย่าให้ภาษาไทยวิบัติไม่ได้สอนนะคะ

ขออนุญาตเพราะว่าน้องหนูที่ดูอยู่เนี่ย
เขาอาจจะเข้าใจผิดว่าประสบการณ์อ่านว่าประสบการณ์
ประสบการณ์อ่านว่าประสบการณ์นะคะ
สำหรับข้อมูลของทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังให้ค่อนข้างขัดแย้งกันอยู่นะ
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่มีจุดขัดแย้งกัน
ก็คือการเข้าไปเขาพูดยังไม่เหมือนกันยังไม่ตรงกันเท่าไหร่

สำหรับเหตุการณ์ที่นำมาสู่การกระชากคอเนี่ยมันทำไมถึงเป็นแบบนั้น
แต่เอาล่ะผู้บังคับบัญชาของตำรวจตชดที่ลงไปประสบเหตุ
บอกว่าก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรเนี่ยนะคะ
ต่อมาพลตรีสุขสรรค์หนองบัวล่าง
ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาก็ได้มอบหมายให้พันเอกธรพงศ์มาลาคำ
รองผู้บัญชาการกองกำลังบุรพา
เรียกตัวร้อยโทอรุณแก้วเหลี่ยมสังกัดกองร้อยลาดตระเวนไกล

เรียกเข้ามารายงานตัวกับคณะกรรมการ

โอ้โห เป็นไงล่ะ ยกมือไหว้กันเลยทีเดียวตอนแรก มาแล้ว
มือสองอันนี้ท่านกระชากเสื้อต่อชดนะคะ
ตอนนี้มานอบน้อมเลยแต่ดีแล้วล่ะ

ไม่อยากให้เกิดเป็นข้อพิพาทกันระหว่างทหารกับตำรวจนะฮะ
ซึ่งจริงแล้วทั้งสองฝ่ายก็ทำงานฝ่ายความมั่นคงเหมือนกัน

แต่ว่าฝั่งตำรวจต่อชดผู้บังคับบัญชาบอกว่า
ไม่ได้เอาเรื่องก็เรื่องของการผิดวินัยผิดอาญาหรือเปล่า
อันนี้ให้ต้นสังกัดของหมวดคนนี้ก็รับไป
ไปพิจารณากันเอาเองว่าจะทำอย่างไร
นี่คือภาพที่เดินทางเข้ามารายงานตัวกับคณะกรรมการ

เรื่องต้นก็ให้การว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้าน
ว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็อาสาสมัครของหมู่บ้าน
ร่วมกันตั้งด่านลอยเพื่อเรียกรับผลประโยชน์
ขบวนการลักลอบนำแรงงานเถื่อนชาวกัมพูชาเข้าประเทศ
บริเวณสาลาท้ายหมู่บ้านคลองแผง
ตำบลทัพเสด็จอำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้ว
เมื่อเดินทางไปที่เกิดเหตุแล้วก็ได้ร่วมกับชาวบ้าน

ระหว่างนั้นได้มีตำรวจตระเวนชายแดนจำนวนสิบนาย
แจกของช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบอุทธกภัย
โดยจอดรถแล้วก็ไม่ล็อกประตู
แล้วอ้างว่ามีชาวบ้านบอกให้ขโมยปืน
แต่เขาห้ามปลามเอาไว้แล้วก็ยอมรับนะว่า
มีอาการมึนเมาสุราเล็กน้อยแต่ก็ยังมีสติ
เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำลงไป
เขาเป็นการไปบอกตำรวจตระเวนชายแดนนะ
บอกว่าเวลาจอดรถนี่เป็นรถของรัฐนะ
เป็นรถตาโล่นะจอดแล้วทำไมไม่ล็อก
แล้วเดี๋ยวมีคนเข้ามาขโมยของเนี่ยโอ้โหของรัฐจะหายไป

ก็คือประมาณว่าหวังดีอันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งทหารเนี่ยนะคะ
ส่วนคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงพิจารณาจากคลิปแล้วนะ
พบว่าร้อยโทอรุณเมาสุราแล้วก็ได้ข่มขู่ตำรวจต่อชด.

ถือว่าอันนี้กระทำความผิดวินัยของทหารเก้าข้อ
แล้วก็ยังกระทบต่อภาพลักษณ์อันดีของทหารด้วย
แต่ว่าหมวดอรุณยอมรับแล้วก็สำนึกผิดนะ

ของตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่
เพื่อให้เบาบางเรื่องของความรู้สึกที่ไม่ดี

พร้อมให้ต้นสังกัดพิจารณาลงโทษกักขัง

คือย้ายออกจากสะแก้วไปที่ปราจีนบุรี
แล้วก็มีการสั่งขังจำนวนสามสิบวัน
นี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้น

จริงแล้วพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
วันนี้สื่อก็ไปถามท่านเรื่องนี้ด้วยนะ
ท่านบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานแต่ท่านคะ
คนทั้งประเทศได้รับรายงานแล้วนะคะ

น่าจะมีความเคลื่อนไหวออกมาเหมือนกันพรุ่งนี้
ซึ่งอยู่ใต้บังคับบัญชาท่านโดยตรง